ภายในงานบรรยากาศการบูชาห่มผ้าพระนอนพันสามร้อยปีนะคะ
จัดที่ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเขาก็ใส่ชุดพื้นเมืองแล้วก็ถือพานภายสีมาร่วมในพิธีนี้
เขาว่ากันว่าพิธีนี้นะสืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วแหละ
เป็นการสักการะพระนอนซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติสมัยธวาราวดี
อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ที่สุด
และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย เออนะคะก็คือตั้งแต่สมัยทวารวดี ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าลักษณะรูปทรงแล้วก็วัสดุเนี่ย
เป็นแบบไหนนะคะภายในงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีความยิ่งใหญ่
ตั้งแต่การตั้งขบวนผ้าแล้วก็เป็นการจัดตั้งแบบ บรรยากาศธรรมชาติอะ
คือมีบรรยากาศแบบอยู่บนยอดเขามีสายหมอกแสงแดดอ่อน
แล้วก็กินลมชมวิวกันไปส่วนช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศช่วงนี้ก็
เป็นการรำนะคะเป็นการรำการ สักการะเป็นการรำถวายองค์พระนอน
ที่เรียกว่ามีความสวยงามเป็นอย่างมาก เยอะมากมาเป็นร้อยชีวิตอะ นางรำเยอะมาก ครับ
แล้วก็หลังจากที่รำถวายเสร็จนะคะก็เป็นการทำพิธีอัญเชิญผ้ามาห่มพระ
ซึ่งเป็นผ้าที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมกันทอขึ้นมาโอ้โหเนี่ยค่ะแห่แหนกันไปแบบนี้เลยนะคะ
ยาวมากมีพุทธศาสนิกชนในจังหวัดแล้วก็ผู้ที่อยู่ใกล้เคียง
มาร่วมงานเป็นพันพันคนเลยครับเขาเชื่อกันว่าการห่มผ้าพระพุทธรูป
เฉพาะพระนอนนี่นะเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ใครได้มาร่วมบุญก็เป็นสิ่งดีจริงจริงแล้วเนี่ยก็จะมีประเพณีแบบนี้เนี่ย
เกิดขึ้นในหลายชุมชนก็แล้วแต่ว่าเขามีการปฏิบัติมาเป็นอย่างไร
บางพื้นที่ก็จะเป็นการถวายการเปลี่ยนผ้าจีวอ
องค์พระประธานในอุโบสถอย่างนี้นะคะ
ส่วนที่นี่เนี่ยที่วัดแห่งนี้ก็เป็นการบูชาห่มผ้าพระนอน หนึ่งพันสามร้อย ปี
เป็นพระนอนสมัยธวาราวดี
แบบว่าโบร่ำโบราณพันสามร้อยปีนะคะเป็นแบบนี้
ความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเนี่ยเขาก็จัดกันเป็นประจำนะคะ
ใครที่มีโอกาสอยากจะไปสักการะไปทำบุญ
ไปไหว้พระไปร่วมพิธีด้วยก็สามารถไปได้นะ

เป็นเหมือนเราได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีของคนในหมู่บ้านในชุมชนด้วย
เขาช่วยกันทอผ้าใช่ไหม
ได้บุญเป็นอานิสงผลบุญกันไปด้วยนะคะ
สำหรับการร่วมทำบุญครั้งนี้นะคะ